เรื่องนี้กันต่ออันนี้ก็ร้อนเหมือนกันนะคะ
ประกาศถอนตัวนะคะจากการทำคดีน้องชมพู่นะคะ
วันนี้ลุงพลและป้าแตนตั้งโต๊ะแถลงข่าวคุณผู้ชมค่ะ
แล้วย้ำบอกไม่รู้ไม่ทราบเหตุผลในการถอนตัวครั้งนี้จริง
แต่ทนายใหม่เนี่ยคาดว่าเดือนนี้ได้แน่นอนค่ะ
ที่ผ่านมานะครับลุงก็ขอบคุณเนาะป้าแตน แล้วหลังเกิดกรณีดราม่าแล้วก็
เนี่ยค่ะนี่วันนี้เป็นการตั้งโต๊ะแถลงข่าว
หลังจากที่มีประเด็นก่อนหน้านี้ทนายสิทธาเขาถอนตัวนะคะ
ช่วงนึงเนี่ยผู้สื่อข่าวบอก
มีจังหวะหนึ่งเหมือนกับลุงพลจะมีน้ำตานะคะ
หยุดพูดก้มหน้าแล้วแบบมีลักษณะกระพริบตาถี่
เนี่ยจังหวะนี้จังหวะนี้คุณผู้ชม
คือลุงพลเองวันนี้แถลงข่าวก็ยอมรับบอกเครียดและกังวลมากนะคะ
หลังจากทนายตั้มถอนตัวทำคดีนี้
ซึ่งเขาก็บอกยังไม่รู้สาเหตุว่าทำไมถึงถอนตัว
ส่วนประเด็นเงินสิบล้านที่มีดราม่าในโลกโซเชียลว่ามี
เอฟซีของลุงพลโอนเงินเข้าบัญชีทนายตั้มเพื่อทำคดี
เนี่ยลุงพลบอกไม่รู้เรื่องนี้ค่ะ
ลุงเคยโทร โทรศัพท์ไปหา ตัวทนายตั้มเนี่ย สามครั้ง
ก่อนที่จะมีการประกาศ ถอนตัว ก็หลังจากนั้น
ลุงก็ไม่ได้ติดต่อกับทนายตอนนี้ลุงกับป้าก็เป็นกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายเนาะ
เพราะว่าถ้าเกิด การที่จะหาทนายใหม่ที่มามาดูแลคดีเนี่ย
ลุงเชื่อว่าลุงต้องใช้เงินลุงต้องใช้เงินจำนวนเยอะครับ
เนี่ยค่ะลุงพลบอกหลังจากเกิดเรื่องนี้ก็มีทนายความเสนอตัว
มาช่วยว่าความหลายคนนะคะแต่ตอนนี้เดี๋ยวขอตั้งสติก่อน
ยังช็อกอยู่ยังช็อกที่ทนายตั้มถอนตัวกระทันหันนะคะ
เดี๋ยวจะคุยกับป้าแตนอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะช่วยกันเลือกทนายคนใหม่มาช่วยคดี
ก็มั่นใจว่าในเดือนนี้ล่ะค่ะก็น่าจะได้ข้อสรุปเรื่องนี้นะคะ